ซึ่งตลาดเงินแล้วก็ตลาดทุนก็เป็นส่วนที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักในวันนี้นะครับ
จากความกังวลต่ออนาคตข้างหน้า
ซึ่งก็ได้ส่งผลทางจิตวิทยากับนักลงทุนเป็นอย่างมาก
แล้วก็ส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นทั่วโลก
ค่าเงินปอนด์ลดลงต่ำที่สุดในรอบกว่า สามสิบ ปี
ค่าเงินปอนด์ได้ดิ่งลงเหลือเพียง หนึ่งจุดสามสองสามหก ดอลลาร์สหรัฐต่อ หนึ่ง ปอนด์นะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปีที่เงินปอนด์อ่อนตัวลงมากเช่นนี้

ก่อนที่จะเริ่มฟื้นตัวกลับมาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์สองสอง ในเวลาต่อมา
ขณะเดียวกันที่ตลาดฟุตซี่ของอังกฤษก็ได้ร่วงลงไปกว่า ห้าร้อย จุด

หุ้นของธนาคารบาเคลของอังกฤษก็ลดลงถึงร้อยละ

ขณะที่มูลค่าพันธบัตรรัฐบาลลดต่ำที่สุดในรอบ สิบ ปี
เนื่องจากนักลงทุนต่าพากันเทขายหุ้น
แล้วก็หันไปลงทุนในกองทุนตราสารหนี้ที่มีความเสี่ยงต่ำ
เงินสกุลเยนแล้วก็ทองคำแทนครับ
ทำให้วันนี้มีเงินไหลออกจากตลาดหุ้นนับแสนล้านบาท
และมีความเป็นไปได้ว่าคณะกรรมการด้านนโยบายการเงินของธนาคารอังกฤษ
จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเหลือร้อยละศูนย์
ล่าสุดทางธนาคารกลางของอังกฤษนะครับประกาศแล้วว่าเตรียมมาตรการรองรับ
ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากการทำประชามติ
ซึ่งขณะนี้ธนาคารกลางได้ทำงานร่วมกับธนาคารขนาดใหญ่
ในสหราชอาณาจักรอย่างใกล้ชิด
ส่วนตลาดหุ้นในเอเชียครับได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง
ตลาดหุ้นนิเคอีของญี่ปุ่นปรับลดลงมาถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหกจุดสามสาม จุด
และต้องปิดการซื้อขายชั่วคราวเป็นเวลา สิบ นาที
ในขณะที่ตลาดหุ้นในฮ่องกงและเกาหลีใต้ก็ปรับตัวลดลงเช่นกันนะครับ
โดยนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าผลการลงประชามติในครั้งนี้
ทำให้บริษัทสัญชาติจีนหลายแห่งตัดสินใจย้ายออกจากสหราชอาณาจักร
ขณะที่ทางการญี่ปุ่นแสดงความวิตกกังวลที่ค่าเงินเยน
เพิ่มสูงขึ้นที่สุดในรอบสองปีครึ่ง
ซึ่งเป็นอันตรายต่อการส่งออกของประเทศ
ขณะที่ตลาดหุ้นในเยอรมนีก็เปิดตัวร่วงลงมาร้อยละเก้า
เนื่องจากนักลงทุนเร่งขายหุ้นหลังจากค่าเงินปอนด์ร่วงลงอย่างหนัก
กล่าววันนี้ว่าเป็นวันที่เลวร้ายสำหรับยุโรป
ส่งผลเสียต่อทั้งสหราชนาจักรและยุโรป
แต่ทางธนาคารก็ได้เตรียมพร้อมรับมือวิกฤตทางการเงินไว้เรียบร้อยแล้ว
ส่วนที่ฝรั่งเศสนะครับกลุ่มโบรกเกอร์ต่างแสดงความตื่นตกใจหลังรู้ผลประชามติ
ซึ่งพวกเขาเห็นว่านี่คือการจุดระเบิดครั้งใหญ่ที่สุดของยุโรป

โดยตลาดหุ้นยุโรปล่วงลงไปกว่าร้อยละแปด
เงินหลายหมื่นล้านบาทไหลออกไปจากตลาดเงินยุโรปในเวลาเพียง หนึ่ง วัน
ซึ่งนักลงทุนต่างมองว่าสกุลเงินยูโรไม่ใช่สกุลเงินที่ปลอดภัยต่อการลงทุนอีกต่อไปแล้ว
ขณะที่นักวิเคราะห์เชื่อว่าทั้งสหภาพยุโรปและประเทศสมาชิก
จะได้รับผลกระทบทั้งการเมืองและเศรษฐกิจอย่างรุนแรง
เนื่องจากสหราชอาณาจักรเป็นสมาชิกที่สำคัญ
ของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ
และเป็นชาติที่มีกองทัพที่เข้มแข็ง
สำหรับภาพรวมตลาดเงินตลาดทุนทั่วโลก
อสังหาริมทรัพย์และธนาคารต่างได้รับผลกระทบอย่างหนัก
โดยราคาซื้อขายลดลงถึงร้อยละยี่สิบทันทีที่เปิดตลาด
ขณะที่นักลงทุนได้ขายตราสารหนี้

ขณะที่ราคาทองคำก็พุ่งสูง
แล้วก็มีความผันผวนอย่างมากในวันนี้ครับ